รอบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย
มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
โห มันต้องแบบนี้
บรรยากาศช่วงนี้มีแต่ข่าวเครียด

จริงเราก็ไม่ชอบเรื่องอะไรเครียดมากหรอก

สนุกจังเลยสนุกจังเลย ไปไปไปไป

นุกกันอยู่สามคนจังเลยพอพอ ไปไปไป

แล้วเขาก็เครียดเครียดปั๊บก็โดนหัวหน้าเขาบ่น

ถ่ายใหม่ ถูก สรุปเราทำให้เขาเครียดกว่าเดิม

นานไหมล่ะ วันก่อนนะ

วันก่อนนะ
ทำไม เปิดตู้เย็นมาฉันนี่ยิ้มเลย

เจอลูกค้าอยู่ในตู้เย็น
ลูกค้า อะไรอะ

ลูกค้าคุณกงจะมาอยู่ในตู้เย็น เปิดแล้ว

แต่ที่หมูเจอลูกค้าก็คือเจอเครื่องดื่มคาราบาวแดงและคันโซ
คุณสองก็เลยหยิบออกมาแกรกแน่ แล้วก็

แต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะยิ้มได้หรือเปล่าเวลาเขาดูนะ
แต่ยังไงก็ตามเราก็ตั้งใจคุณผู้ชมจัดให้คุณผู้ชมเต็มที่ขนาดนี้
เชื่อแน่ว่าคุณผู้ชมที่ตั้งตารอคอยส่งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองมาเนี่ย
ต้องลุ้นแน่เลยว่าเราจะได้เป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
โอ้โหแล้ววันนี้จับจริงแจกจริงเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า
กมาต่อเนื่องนี่จะสองร้อยคันอยู่แล้วปีนี้ ใช่
ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยกับกิจกรรมดีๆ
งช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
แล้ววันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครมาจากไหน
จะเป็นผู้ที่ส่งฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
ก็อยากจะรู้อยากจะทราบกันแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นไปติดตามกันเลยว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ไปเลย ไปเลย
ได้เวลาแล้วค่ะทีมงานพร้อมไหมคะ

คุณกรมครับ พร้อมไหมครับนี่

ฉะนั้นโกยเลย โกยเลยโกยเลยค่ะโกยสูงๆเลย มีทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองใครจะเป็นผู้โชคดี โอ้ยโกยค่ะ ตอนนี้นะกระจายความโชคดีไปอย่างทั่วถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะ เย้ ได้ผู้โชคดีแล้ว นี่เลย คุณทองดีสัตธรรมจากจังหวัดอุบลราช
ธานี กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

เท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับ
ชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที เย้ ยินดีด้วยนะพี่
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะย้ำทุกวันนะว่าใครดูอยู่ตอนนี้รีบๆส่งฝาของคุณมาลุ้นกันเพราะว่า
ของล้านครั้งต่อไปใกล้จับแจกแล้วนะจ๊ะ ถูกต้องค่ะ